จากนางแบบตอนนี้เธอเป็นนักแสดงแบบเต็มตัวแล้วนะจ๊ะ
และในละครเนี่ยเธอรับบทชื่อฟ้า
แถมมีสามีรุ่นใหญ่อย่างชายชาตยดมด้วย

ซึ่งงานนี้เนี่ยเจ้าตัวจะมีเขินหรือเปล่า

น้ำหวานเนี่ยรู้จักพ่อที่ชื่อธนทรหรือไม่
ไปฟังเรื่องขำไม่เครียดกันนะคะ
แต่ตอนนี้มีคนแซวว่าเป็นฟ้ารักพ่อเหรอ

แล้วก็เหมือนเล่นคู่กับพี่ชายด้วยแล้วพี่ชาย
ก็เป็นพ่ออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็

คนแซวเยอะไหมคะฟ้ารักพ่อเนี่ย
ก็ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่

รู้จักคุณธนทรไหมคะเจ้าของพารากอน

ดังมากตอนนั้นไม่มีใครไม่รู้จักปลารักพ่อ

เขายังดูหนุ่มดูแบบยังดู smart อยู่เลย เออ

เกิดมาจากการที่คนเนี่ยเขาหยิบเอาคำพูดของเรยา
ในละครเรื่องดอกส้มสีทองเมื่อก่อนเนี่ยดังมากเลยนะคะ
แล้วละครเรื่องนี้เนี่ยคุณชมพู่อรยาเธอเป็นนางเอกใช่ไหม
เธอก็พูดคำว่าฟ้ารักพ่อซึ่งพ่อตอนนั้นของเธอก็คือสามีของเธอนั่นแหละ
แล้วสามีของเธอตอนนั้นเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายกับคุณธนทร

แล้วพอในช่วงการเมืองร้อนระอุแบบนี้คำว่าฟ้ารักพ่อก็เลยร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งนะคะ
แล้วพ่อตอบด้วยนะว่าพ่อก็รักฟ้าเหมือนกันนะคะ

นี่ขำนะในเรื่องการเมือง ค่ะ